นักเรียนเขาก็จะมีท่าเต้นกวนออกมาใช่ไหมคะ

แต่คราวนี้ค่ะคนที่เต้นไม่ใช่นักเรียน

กา อี กา อีกา

กา อีกา เด้งเด้งไข่เล็กไข่น้อยไข่ใหญ่ไข่เล็กไข่น้อยไข่ใหญ่อีกาว่าไข่กระเด้งกระเด้งอีกาว่าไข่กระเด้งกระเด้งอีกาเอ๋ยอีกาอีกาลาดนตรีเกิดสองทีกระเด้งกระเด้งไข่เล็กไข่น้อยไข่ใหญ่ไข่เล็กไข่น้อยไข่ใหญ่อีกาว่าไข่กระเด้งกระเด้งอีกาว่าไข่กระเด้งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
โอ้โหฉันชอบท่าจบ
เตะกระเด็นเลย เตะแล้วสะบัดบ๊อบอะคุณเห็นไหม
คือเนี่ยมันเป็นที่มาของคำว่าเต้นให้เด็กมันดู

ดูจนเด็กอ้าปากค้างเลยเด็กก็สู้ไม่ได้
ถ้าครูจะเต้นขนาดนี้ครูเต้นคนเดียวเลยจ้า
โอ้โหดูคือตอนเริ่มต้นเราคิดว่ามาแบบเบาใช่ไหมคุณ
แต่พอเพลงไปเรื่อยสเต็ปครูแรงขึ้นแรงขึ้น
เด็กก็หัวเราะสนุกสนานดิฉันสงสารกระโปรงครูกับเด็กที่นั่งข้างหน้าค่ะคุณ

สันทนาการคือเป็นแบบว่าคนนำนำ
นำ กองเชียร์เต้น อะไรอย่างเงี้ยในสมัย มหาลัยอะโอ้โหสเต็ปก็แรงมากจนน้องๆเนี่ยยอมกันเลยนักเรียนนี่บอกว่าไม่สู้แล้วจ้ะ เชียร์อ๋ อ
ครูเต้นกันไปเลยจ้าคือคอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาในภาพคลิปคลิปนี้นะคะ
ก็สนุกสนานคุณผู้ชมชื่นชมนะบางคนก็แซวคุณครูบอกว่า
สมัยเรียนคุณครูนี่น่าจะพอตัวอยู่นะ
บางคนเขาบอกว่าต้องเป็นพี่สันทนาการเก่ามาก่อนแน่เลย

พอเข้ามาอ่านคอมเมนต์ที่มีแต่คนชื่นชอบ
ก็แสดงความขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ
แล้วครูบอกว่าครูก็รู้สึกดีแล้วก็ชื่นใจนะคะ
แล้วก็มีแฮสแท็กด้วยนะ ครูปายไงจะใครล่ะ ว่า
ทางเราก็ขอบคุณครูปายที่มีคลิปน่ารักสนุกแบบนี้มาให้ได้ชมกันนะจ๊ะ
โอ้โห เห็นแล้วก็สนุกสนานจริง
สนานนะคุณครูเขาอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้
เขาจะมีวิธีการใกล้ชิดกับนักเรียนไหม